มาที่ดราม่าแมทพิรณีกันอีกสักหนึ่งรอบ
เธอคนนี้ออกเมื่อไหร่ดราม่าเมื่อนั้น
เออนะคะมาดูหน่อยซิว่าเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ
คือเพิ่งโดนคอมเมนต์แบบเละเทะฉี่เส้นใต้
เละเทะนะคะหลังชวนหวานใจหนุ่มสงการค่ะ
ล่าสุดนะชาวเน็ตก็มาตามแขวะสาวเม็ดอีกรอบนึง
ถึงในอินสตาแกรมของคุณปู่ภัยวงพ่อของคุณสงกราน
ในโพสต์รูปเค้กที่แม่แอฟทักษะออน
แล้วก็น้องปีใหม่ส่งมาอวยพรวันเกิดคุณย่าพัสรา
ด้วยข้อความว่าขอบคุณคุณปู่ที่ให้ความสำคัญ
และรักษาน้ำใจคุณแอฟและน้องปีใหม่
อย่างน้อยคุณปู่ก็ลงรูปเค้กไม่ลงรูปผลไม้

ยังมีชาวเน็ตอีกรายจุดประเด็นด้วยการคอมเมนต์
ถามคุณปู่แบบตรงไม่มีอ้อมค้อมว่า
คุณปู่คะแมทอยู่บ้านปู่แล้วเหรอคะ

แต่งานนี้ค่ะคุณปู่ก็ไม่ได้ตอบกลับนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่มีชาวเน็ตคนอื่นเข้ามาตอบแทนว่า
คิดว่าน่าจะอยู่นะเพราะว่าลงรูปที่เขาใหญ่บ่อย

และหลังจากคอมเมนต์นี้แหละคุณผู้ชมค่ะ
แถมยังพาดพิงไปถึงคุณแม่สาวแมทด้วยว่า
แม่นางอยู่คนเดียวสั่งอาหารมากิน
บอกนางกลับไปเฝ้าไปดูแลแม่ทำอาหารให้กินหน่อย
ทำเอาใจสามีใหม่อยู่ได้

ว่าเขาไม่ไปเจอแม่เขาได้ยังไง

เออนะคะก็เข้าใจนะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าดาราก็เป็นบุคคลสาธารณะนะ

วิจารณ์อะไรก็ใช้คำที่มันแบบน่ารักหน่อย

ใจเขาใจเราแล้วจริงคือต้องบอกว่า
ถ้าเกิดว่ามันมีข้อความอะไรที่มันแบบเสื่อมเสียชื่อเสียง

โซเชียลกันเยอะยังไงก็เอาแต่พอดีพอดีก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมเนาะ